ไปต่อที่จังหวัดพยาวกันดีกว่าครับ
ไปดูเรื่องราวของอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะครับหายากเต็มทนนะครับ
ปั่นหมอดินละหมอให้พบสาวงาม

ตอนนี้ครับปั้นหม้อดินที่จังหวัดพยาวที่อำเภอและตำบลดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
เป็นอาชีพที่บอกว่าหายากนะครับ
เป็นการปั้นด้วยการขึ้นจากมือนี่แหละครับผม
ปั้นดินเสร็จปั๊บเอาก็เอาไปรออีกตากแดดสักสองสามวัน
เสร็จปั๊บค่อยเข้าเตาเผาครับ
แล้วเตาเผาแบบดั้งเดิมด้วยนะคุณนะ
นี่นี่นะครับกระถางและภาชนะดินเผามากมายหลากหลายชนิด
ทั้งหมดนี้นะครับเกิดจากฝีมือการปั้นของคุณอานนท์ภาชนะ
วัยห้าสิบห้าปีชาวบ้านในพื้นที่บ้านสันจกปกหมู่ห้า
ขออภัยนะครับหมู่เก้าตำบลและอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ซึ่งเขาสามารถปั้นได้อย่างชำนาญและคล่องแคล่วล่ะครับ
หลังยึดอาชีพนี้มานานหลายสิบปี
จนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วทั้งในจังหวัดพยาวและใกล้เคียงครับ
นายอานนท์เล่าว่าฝึกฝนฝีมือการปั้นมาตั้งแต่เด็ก
โดยรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ในอดีตแทบทุกครัวเรือน
จะมีอาชีพปั้นหม้อดินขายสร้างรายได้
ปัจจุบันก็เลิกทำกันจนหมดแล้วนะครับเหลือเพียงเขาคนเดียวยังคงสืบทอดอาชีพนี้และถือว่าเป็นเจ้าเดียวในหมู่บ้านรวมถึงในจังหวัดพะเยา
ซึ่งอาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ให้เป็นกรอบเป็นกรรม
และมีลูกค้าสั่งซื้ออย่างต่อเนื่อง
จนบางครั้งนะครับแทบจะผลิตไม่ทันเลยทีเดียว
ดูวิธีฝีมือของเขานะครับทำแบบนี้นะครับ

ก็นี่แหละเขาก็จะเริ่มจากการที่เอาดินเหนียวคุณภาพดีก่อนไงคะ มาตากครับ
ตากเสร็จแล้วก็เอาไปหมักกับทรายละเอียดทิ้งไว้สองวัน
หลังจากนั้นก็เอามาบดมาขึ้นรูปมาปั้น
แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะเขา สามารถปั้นได้เนี่ยวันละร้อยเลยนะ ครับ
ถึง๑๔๐ใบเลยค่ะ แต่ก็ไม่พออยู่ดีนะใช่ไหมฮะ
มือทำทำจากมือครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ครับ
ทำจากมือปั๊บเนี่ยครับเวลาออเดอร์นะครับ
ก็จะมีอะไรก็ทีละใบทีละใบมา

เวลาเครื่องเขาหมุนนะครับสเปสปาไปเลยนะครับลอยไปนะครับ